ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจ
ก็คือเรื่องของการออกหมายจับแม่ของจานิวนั่น
เองเมื่อวานนี้สารทหารก็เพิ่งออกหมายมาช่วงประมาณหกโมงเนี่ยนะคะ
ก็เป็นการเรียกนาง
ซึ่งเป็นแม่ของจานิวแก่นำกลุ่มประชาธิปไตยใหม่
ในข้อหาที่หมินสถาบันเบื้องสูง
และความผิดเกี่ยวกับพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์มารับทราบข้อกล่าวหา
ก่อนที่จะถูกคุมตัวไปที่สอนอทุ่งสองห้อง
แล้วก็วันพรุ่งนี้จะไปฝากขังที่สารทหารด้วย
นางสาวพัฒนารีชันกิจมันดาของนายศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือจานิว
แก่นำกลุ่มประชาธิปไตยใหม่พร้อมกับทนายความ
ก็เดินทางเข้ามามอบตัวกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอทเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
หลังจากที่สารทหารกรุงเทพนั้นได้ออกหมายจับนางสาวพัฒนารี
ในข้อหามินสถาบันเบื้องสูงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
และความผิดเกี่ยวกับพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะคะ
โดยก่อนที่จะเข้าพบพนักงานสอบสวน
นางสาวพัฒนารีก็กล่าวเพียงว่า
รู้สึกแย่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และยังไม่พร้อมที่จะชี้แจงหรือว่าให้ข้อมูลใดกับสื่อมวลชน
ส่วนทางด้านนายอานนท์นำพาทนายความจากศูนย์ทนายความสิทธิมนุษยชน
ซึ่งเป็นทนายความของนางสาวพัฒนารีก็ระบุว่า
นางสาวพัฒนารีไม่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวกับนายบรินอินติน
ผู้ต้องหาคดีหมินสถาบันเบื้องสูงที่ถูกจับตัวไปก่อนหน้านี้

รู้จักกันในระหว่างที่มีการชุมนุมนะคะแต่ว่าไม่เคยมีการเฟซบุ๊กหากัน
หรือว่าไลน์แต่อย่างใดรวมไปถึงแอปพลิเคชันอื่นด้วย

บุรินเนี่ยคือคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมเฉย
ก็อาจจะมีการถ่ายภาพกับทางจานิวบ้าง

แล้วก็หมายจับก็เพิ่งทราบจากทางข่าวนี่แหละ

เราก็พอทราบข่าวเนี่ยทางแม่ก็ได้ปรึกษาทนายความ
แล้วก็แสดงความบริสุทธิ์ใจว่าจะขอต่อสู้คดี
ก็มามาพบพนักงานสอบสวนเองนะครับ
ส่วนเรื่องของรายละเอียดในการถูกออกหมายจับ
ทางทนายความบอกว่าอย่างนี้
บอกว่าไม่เคยถูกออกหมายเรียกมาก่อน
และวันนี้ได้เตรียมหลักทรัพย์เป็นเงินสด ห้าแสนบาทนะครับ
ในการมายื่นขอประกันตัวต่อพนักงานสอบสวน
แต่หากไม่ได้รับการประกันตัวในชั้นนี้
ก็จะยื่นขอประกันในชั้นศาลต่อไปนะครับ
ค่ะก็พรุ่งนี้แหละที่จะไปพูดคุยกัน
ใช่ค่ะซึ่งก็เวลาสองทุ่ม

ไม่ให้ประกันตัวแม่จานิวในชั้นพนักงานสอบสวน
แล้วก็ได้นำตัวไปฝากขังที่สนทุ่งสองห้อง
หลังจากนี้จะนำตัวผู้ต้องหาไปส่งฝากขังที่ศาลทหารนะคะ

คือกรณีที่เจ้าหน้าที่ไม่ให้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน

เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นของนางสาวพัฒนรีหรือว่าแม่จานิวค่ะ
แต่พนักงานชั้นสอบสวนบอกว่าแม้ไม่พิมพ์ตอบโต้
แต่การที่ไม่ห้ามปรามหรือว่าไม่ว่ากล่าว
ก็เข้าข่ายว่ามีส่วนรู้เห็นเป็นใจถือว่ามีความผิดด้วย

เบื้องต้นผู้ถูกกล่าวหาก็ปฏิเสธข้อกล่าวหานะคะที่พนักงานสอบสวนแจ้งมาค่ะ
บอกว่าตอนนี้เป็นห่วงสถานการณ์มากที่สุดนะคะ

ใช่แล้วค่ะแล้วก็พูดถึงว่าไม่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้เป็นอย่างไรนะ
ก็แสดงความคิดเห็นบอกว่าแม่เนี่ยไม่ได้มีโอกาสที่จะไปเสี่ยงต่อมาตราร้อยสิบสองเลย
เพราะว่าเรื่องการเมืองเรื่องทั่วไปเนี่ยก็ไม่เคยที่จะได้ไปสนใจอะไรนะคะ
แล้วก็บอกว่าแม่เนี่ยเป็นคนรากย่าเป็นคนหาเช้ากินค่ำนะคะ
ก็ให้ความเป็นห่วงคุณแม่ในเรื่องนี้

เนื่องจากว่าจานิวอยู่ระหว่างการเดินทางไปชมเมืองเมืองโบราณฟ้าแดง
สงยางที่กรรมลาสัยกาลสินนั่นเองค่ะ

ต้องเจออะไรอีกที่มันหนักหนาสาหัส
ผมอยู่ต่างจังหวัดเลยไม่อยู่กับแม่ตอนสถานการณ์แบบนี้
สงสารแม่มากในเวลานี้
แต่ว่าอีกหนึ่งด้านแก่นำกลุ่มพลเมืองโต้กลับนะฮะ
ก็เปิดเผยว่าในวันนี้นะครับเวลาหกโมงครึ่ง
จะยังคงจัดกิจกรรมเทียนคนละเล่มใจคนละดวง

โดยกำหนดการนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
และพรุ่งนี้นะฮะแปดพฤษภาคมวันอาทิตย์
เวลาบ่ายสองถึงหกโมงเย็น
ก็จะมีการจัดกิจกรรมขบวนการประชาธิปไตยใหม่
แล้วก็มีการเชิญชวนนิสิตนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ
ก็ยังคงจัดขึ้นอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ที่จะไปเข้าร่วมกิจกรรมด้วย
นี่เป็นการเปิดเผยมาฝั่งของความเคลื่อนไหวต่างนะครับ
ส่วนเรื่องของคดีความของแม่จานิว
ก็ต้องรอติดตามความคืบหน้าต่อไป